เริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นสุดฮาอารมณ์ดี
จู่ก็ทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าทั้งคู่นั้นกำลังทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า

แต่ว่าล่าสุดค่ะสาวต้นหอมก็ออกมายืนยันแล้วว่า
เป็นการแซวกันหยอกกันตามสไตล์ของบอยหอมเท่านั้นเองค่ะ
เป็นคู่เพื่อนซีที่มีแฟนคลับตามจิ้นอยู่ไม่น้อยนะคะ

ดีเจต้นหอมสกุลตลาและบอยพิษนุ
ขยันหยิกแกมหยอกกันผ่านโซเชียล
สร้างสีสันให้ชาวเน็ตได้อมยิ้มกันเป็นประจำ
แต่ล่าสุดดูเหมือนแฟนคลับจะขำไม่ออกค่ะ
บอยพิษนุโพสต์แซวดีเจต้นหอมผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ถ้อยคำไม่สุภาพทำเอาหลายคนมองว่าแรงเกินไป
ล่าสุดนะคะดีเจสุดแซ่บก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า
เป็นการหยอกล้อตามปกติไม่ได้ผิดใจหรือทะเลาะกัน
ซึ่งแฟนคลับที่ติดตามทั้งคู่ก็คงจะเข้าใจดีค่ะ
ส่วนใครที่ตามลุ้นให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปมากกว่าเพื่อน

สาวต้นหอมยืนยันตามเดิมว่าเป็นได้แค่เพื่อน
ต่อให้อีกฝ่ายจะโสดก็ตามค่ะ
แล้วแบบชอบแกล้งอะ คือจริงๆอะบอยเวลาคุยไลน์กับหอมอะมันก็จะมีหอมตอบโต้แหละ แต่เวลาเราเอา capture ขึ้นไอจีเราจะลบของเราไง ที่พูดไม่ดีอย่างเงี้ย

ไม่ค่ะคนไม่คิดหรอกว่าทะเลาะกันคนก็รู้สึกว่าเออเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้ว
แล้วคนก็ชินอะหอมบอยอะไรอย่างนี้
บ่อยมากค่ะ ไม่เคยมีดราม่าค่ะ

แล้วเราก็สนิทกับทางแฟนพี่บอยด้วย
แล้วก็ต่อให้พี่บอยไม่มีแฟน
สถานภาพยังไงก็เป็นได้แค่เพื่อนค่ะ